คุณผู้ชมคะวันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการปยปได้มีการทำเวิร์กช็อปกันนะคะ
เพื่อจัดลำดับความสำคัญในการทำงาน
และทำความเข้าใจให้ตรงกันสำหรับการแบ่งการทำงานในแต่ละด้านค่ะ
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกนะคะว่าเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจกับประชาชน
ต้องให้ประชาชนรับรู้ในทุกขั้นตอนของการทำงาน
ท่านนายกก็ย้ำว่าไม่ได้ต้องการจะอยู่ต่อ
แต่อยากจะทำงานให้เสร็จในช่วงเวลาที่เหลืออยู่
ลองฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้มาพูดถึงการแก้ปัญหาการบริหารราชการ
ทั้งวันนี้วันหน้าวันต่อไป
อันที่สองคือพูดเรื่องกฎหมายที่จะต้องอำนวย
ให้เกิดการปฏิบัติดังกล่าวที่ว่าไป
บางอย่างมันทำได้เลยแล้วทำมาแล้วว่างแล้ว
บางอันก็ยังทำไม่ครบนะก็รับทราบรับรู้โดยทั่วกัน
เป็นการรับทราบพื้นฐานของการประงาน
ซึ่งที่ผ่านมานั้นมีการประสานกันโดยวิบอยู่แล้ว
โดยเอกสารอยู่แล้วแต่วันนี้ทำเข้าใจอีกครั้งหนึ่ง
แล้วชนก็อาจจะไม่เข้าใจว่าอะไรคือการปฏิรูป
อะไรคือการทำยุทธศาสตร์ชาติ
อะไรคือการ อะไรการบริหารการแผ่นดินในเชิงยุทธศาสตร์

ด้านนายธินพันธ์นาคตาประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปทก็ระบุนะคะว่ามีวาระเร่งด่วนปฏิรูป ยี่สิบเจ็ด วาระ
โดยได้จัดลำดับความสำคัญเพื่อให้อยู่ในกรอบยุทธศาสตร์ชาติ
ขณะที่นายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ระบุว่า
กฎหมาย กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ สิบ ฉบับที่ต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน
เดือน ร่างพระราชบัญญัติยุทธศาสตร์ชาติและ
ร่างพระราชบัญญัติปฏิรูปประเทศที่ต้องแล้วเสร็จภายใน สี่ เดือน
และกฎหมายอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปี
ยังไม่รวมกฎหมายที่จะมาจากรัฐบาลและจากสปทอีกหลายสิบฉบับค่ะ
ขณะเดียวกันกฎหมายสองฉบับที่นายกรัฐมนตรีเร่งรัด
ก็คือกฎหมายขัดกันแห่งผลประโยชน์และกฎหมายแข่งขันทางการค้า
ในฐานะเลขานุการปยปก็บอกนะคะว่าเตรียมที่จะมีการตั้งคณะอนุกรรมการ
ประกอบด้วย อนุกรรมการพิมพ์เขียวปฏิรูปประเทศ
อนุกรรมการประสานงานกระทรวงเพื่อขับเคลื่อนการทำงาน
อนุกรรมการสร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วม
และอนุกรรมการติดตามประเมินผลค่ะ